ช่วงเช้าที่ผ่านมาอาจารย์สมบูรณ์สุขลทพงศ์นะครับหัวหน้าภูมิสอนก็นำทีมลงซ้อมสักประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
ก็ไม่มีปาโบเฟรนันโดนะครับผู้เล่นหัวเสาชาวบราซิลที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าก็ทำให้ผู้เล่นที่ลงมาทดแทนนั้นคาดว่าจะเป็นยุรนันท์บัวแดงหรือไม่ก็จักริดจันดาหัวดงนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาจารย์สมบูรณ์เนี่ยก็ยังมั่นใจนะว่าจะผ่านรอบนี้ไปได้นะครับ
และคุณผู้ชมสามารถติดตามบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้ในช่วงเวลาตีสองครับ
ปิดท้ายกันหน่อยนะครับกับความคืบหน้าของผู้ท้าชิงศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับที่เราวิเคราะห์ไปคือสามคนนี้ ครับ
ต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งล่าสุดออกมาแล้วครับเป็นคนนี้ครับผู้ท้าชิงอันดับสิบสามคืออีรานดีแอสครับ
ออกเลขหนึ่งสามนะ ก็รอยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเซ็นสัญญาแต่ว่าผมเห็นข่าวหลายสำนักเริ่มจะลงเป็นทางการแล้ว นะครับครับ
โดยเสียหุยก็บอกเหมือนกันว่ารอเซ็นสัญญาแล้วก็นักมวยไม่น่ามีปัญหาในการเดินทางมา
ถ้าคู่นี้เนี่ยถือว่าสนุกเลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเป็นมวยชั้นดีแล้วก็มีอันดับอยู่ในหลายสมาคมนะครับ

ถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของอีรานดีแอสนะครับ
กับการป้องกันแชมป์โลกของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ชม
เป็นคู่เอกในศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิปนะครับ